ดูเรื่องราวที่จะช่วยเสริมสร้างรายได้กันหน่อยนะ
ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนี้มีปูนาจำศีลนี่แหละคุณผู้ชมที่ตอนนี้นะ
ชาวบ้านเขาทำนะเขาเลี้ยงกันแล้วก็เก็บมาขายสร้างรายได้เป็นแสนนะคะ
ไปค่ะตามกันไป
ต้องไปขุดตามท้องไร่ท้องนานะ
ใช่แล้วค่ะมันอยู่ตามท้องไร่ท้องนานี่แหละเพราะมันจำศีลอยู่ไง
ชาวบ้านบ้านหนองแวงหมู่เจ็ดตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยแหละค่ะ
ไปขุดหาปูหนาแล้วเนี่ยดูตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยคุณผู้ชม
วิธีการคือเขาจะแบ่งกลุ่มกันนะคะเป็นกลุ่มกลุ่มละ สามสี่ คนขุดหาปูน่ะ
เอาไปประกอบอาหารเอาไปขายสร้างรายได้แต่ละคนก็หาได้
แตกต่างกันไปแล้วแต่ความชำนาญนะแต่เอาไปขายเนี่ยก็มีรายได้หอมปากหอมคอแหละ

อย่างพี่สมพรพรมนอกชาวบ้านตำบลนนทองหลวงนี่นะคะบอกว่า
ได้ชักชวนชักชวนเพื่อนบ้านออกไปขุดหาปูนาจะเอามากินนี่แหละ
แล้วก็ที่เหลือเอาไปขายด้วยซึ่งปูนานหลังฤดูการเกี่ยวข้าวเนื้อปูเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์
จะอวบอ้วนตัวใหญ่มีมันมากรสชาติดีก็เลยเป็นที่นิยมนะคะ
ที่สำคัญในช่วงนี้พื้นดินในที่นาจะขุดหาง่ายกว่าในช่วงหน้าแรง
แรงอาจจะดินแห้งหน่อยก็เลยขุดแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน
ถ้าโชคดีนะอาจจะได้ของแถมก็คือกบ ได้กบมาด้วย
ใช่กบมันบางทีไปอาศัยอยู่ในรูปูไงคุณอาจจะได้มาด้วยก็แล้วแต่
แต่ว่าได้เยอะนะประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัม
ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าหากมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ
ก็ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกเพิ่มอีกนิดหน่อย
เพราะว่าพื้นที่นาข้าวส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วมนะคะ
ทำให้ไม่สามารถไปขุดหาปูนาได้ครับพื้นที่ที่ชาวบ้านไปนิยมขุดกันเนี่ย
ก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็เลยขายดิบขายดี ครับ
ไม่ได้ น้องหมาก็ไปช่วยกันก็เป็นอีกหนึ่ง วิถีชีวิตชาวบ้าน
ในช่วงของหน้าหนาวแบบนี้นะคะเอามาฝากกันเอามาฝากกัน
ใครเคยกินเมนูเกี่ยวกับปูส่งมาบอกมาคุยกันได้นะ